พอพูดถึงเรื่องช่วงเวลานี้นะคะ
ใครไปเจอคนที่นอนไม่ได้สมดสติเนี่ยอยู่ข้างทางเนี่ยค่ะ
อย่างแรกเลยต้องคิดเป็นโควิดหรือเปล่า

หลายคนไม่กล้าเข้าไปช่วยนะคะจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
ล่าสุดเกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมิ
แต่ว่ารายนี้พอเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
ได้คำตอบว่าติดโควิดหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรดูคลิปค่ะ

ดูทรงแล้วไม่ได้เป็นโควิดแล้วฮะดูทรงแล้วเมา
เพราะเขาก็ยอมรับเองว่าเขาเมา
ใช่ดื่มเหล้าขาวมากลับบ้านไม่ได้ก็เลยแวะพักนะคะ
เอาเกิดขึ้นสี่โมงเย็นที่เมืองชัยภูมิค่ะ
ตำรวจกู้ภัยไปกันหมดแล้วค่ะเพราะว่าพลเมืองดีเขาแจ้งเข้ามาบอกว่า
เจอชายนิรนามนอนหมดสติอยู่ข้างรถกระบะนะคะ
รถคันนี้จอดอยู่ถนนสายชัยภูมิตาโตนค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็ยังไม่ทราบหรอกว่า
เขามาจอดแล้วก็มานอนอยู่ข้างทางแบบนี้เพราะอะไร
ก็กลัวแล้วค่ะว่าผู้ชายนี้ผู้ชายคนนี้จะติดโควิดสิบเก้า
เจ้าหน้าที่นะคะพอเข้าไปใกล้มากขึ้น
อย่างแรกที่ได้เลยข้อมูลที่ได้คือกลิ่นเหล้าค่ะ
คล้าคลุ้งออกมาเลยนะคะก็ปลุกผู้ชายคนนี้จากอาการหลับไหล
ถามสิชื่ออะไรก่อนเขาก็บอกได้นะ
เขาบอกชื่อเฉลิมพิเศษฤทธิ์อายุเท่าไหร่
อายุห้าสิบแปดปีคำถามสำคัญเลย
มานอนทำไมล่ะตรงเนี้ยเขาก็เลยตอบแล้วก็เล่าให้ตำรวจฟัง
บอกช่วงสายผมไปดื่มเหล้ามากับเพื่อน
มาหนึ่งขวดก็แบ่งคนละครึ่ง บ่ายแยกกัน
รถมาถึงจุดนี้บอกผมรู้สึกง่วงไปต่อไม่ไหว
ผมไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วอะ
ไม่ไหวถึงขั้นภาพตัด

ตอนคุณตำรวจมาปลุกผมนี่แหละครับ
ตำรวจก็ให้นายเฉลิมล้างหน้าล้างตาค่ะ

ตำรวจบอกว่านายเฉลิมตรวจวัดแอลกอฮอล์หน่อยไหมล่ะ
เป็นไปตามคาดค่ะเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ทั้งนี้นะคะตำรวจจะได้ดำเนินการแจ้งความฐาน
เมาสุราและขับรถต่อไปค่ะ

คิดว่าจะเป็นโควิดสิบเก้านะฮะ